เจ้าหน้าที่เนี่ยก็พยายามที่จะรื้อรื้อถอนซากเหล่านี้เพราะว่าตอนนี้ถนนเส้นนี้ก็ใช้งานไม่ได้ นะคะมันกีดขวางทางจราจรนะคะซึ่งก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะคะที่จะรื้อรื้อถอนซากต่างๆเหล่านี้ออกไปเนี่ยนะคะแต่ว่าตั้งแต่ตอนเช้าที่ผ่านมาก็ทำงานลำบากเพครับฮะราะว่าหลายๆท่านก็ทราบกันว่าฝนตกลงมานะคะก็เป็นอุปสรรคนะคะของการรื้อถอน
วางแผนการเคลื่อนย้ายโครงสร้างสะพานที่เสีย หายนะ คะ ส่วนหนึ่งก็
ซึ่งรองประหลัดกรทมบอกว่าจะเร่งรื้อโครงสร้างที่เสียหาย

พยุงโครงสร้างแล้วก็ใช้วิธีตัดนะครับ
ตัดชิ้นส่วนที่เสียหายออกมาเป็นชิ้น
เพื่อที่จะได้สะดวกต่อการเคลื่อนย้าย
เพราะว่าโครงเหล็กโครงนึงมันก็มีน้ำหนักมาก
เคลื่อนย้ายลำบากนะขนาดก็ใหญ่นะคะ
เขาก็เน้นย้ำว่าต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าตรงจุดนี้ คือนอกจากอยู่ใกล้สถานีตำรวจ
อยู่บนถนนที่ประชาชนสัญจรยังอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันด้วยค่ะ
ก็คาดว่าใช้เวลาเห็นไหมคะอยู่ใกล้ปั๊มเลย

ทีนี้ก็ยังต้องรอการวิเคราะห์ข้อมูลหลายส่วนประกอบกันนะคะ
เอาโดรนขึ้นไปถ่ายภาพมุมสูงเพิ่มเติม
วิเคราะห์การเคลื่อนตัวของโครงสร้าง
ระงับการก่อสร้างไปแบบไม่มีกำหนดเลย
กว่าจะหาแนวทางการแก้ไขได้อย่างปลอดภัย
และถูกต้องตามหลักวิศวกรค่ะ
เร่งรัดในเรื่องของการที่จะลื้อโครงสร้าง
ที่เกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับที่ที่เห็นอยู่ทางด้านหลังเนี่ยนะครับ
ซึ่งโครงสร้างดังกล่าวเนี่ยมันจะกระทบกับเรื่องของการจราจร
และส่วนหนึ่งก็กีดขวางที่อาจ เกิดความเสี่ยง
ต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่
พื้นที่จำกัดก็คือต้องตัดซอย
การตัดซอยเนี่ยตอนนี้เขาประกอบเป็นชิ้นยาว
ใช่ไหมเราก็จะมีเคนสองร้อยตันเนี่ยยกถ่วงไว้
พอยกไว้แล้วก็จะมีเคนตัวเล็กสำหรับพยุง
เพื่อที่จะทำงานตัดเป่าหรือขันคลายน็อตออกไป

เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าอยู่ประมาณไม่เกินเจ็ดวัน
อย่างที่ทราบกันเมื่อเช้านี้การเคลื่อนย้าย
จะ รื้อ โครงสร้าง ที่เกิดก็ค่อนข้างมี อุปสรรคเจอฝนนะคะ
เมื่อตอนบ่ายเขาใช้รถเคนค่ะ
เอาสลิงผูกกับโครงเหล็กขนาดใหญ่ที่เป็นชิ้นส่วนสะพาน
แล้วก็มีชุดดับเพลิงมีอาสาร่วมกระตันยูฉีดน้ำหล่อเลี้ยง
คือต้องขนย้ายไปแล้วก็ฉีดน้ำหล่อเลี้ยงไป
ไม่ให้ประกายไฟจากการรื้อซากเหล็กที่ไปทับซากรถยนต์นะคะ
รถคันนี้ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เป็นรถเก๋งสีขาวยังไม่รู้ยี่ห้อและทะเบียนนะคะ
โครงเหล็กเนี่ยมันไปทับหน้ารถยุบเสียหายทั้งคันแล้วในรถก็มีน้ำมัน
แล้วก็อยู่ใกล้กับช่วงทางเข้าปั๊มน้ำมัน
เพราะฉะนั้นต้องระหว่างเคลื่อนย้ายเขาก็กลัวว่าจะเกิดประกายไฟ
ก็ต้องฉีดน้ำหล่อเอาไว้แบบนี้นะคะ
สำหรับการจราจรตอนนี้ปิดถนนแพ่งหลวงตั้งแต่หน้าห้างโลตัสนะคะจนถึงสนจระเข้น้อย ก็ต้องไปใช้ทางลัดซอยหลวงแพ่งหกนะคะแล้วก็ซอยแปดแทนนะคะใครที่ใช้เส้นทางนี้ต้องปรับเปลี่ยนกันก่อนค่ะ
ตำรวจตอนนี้สอบปากคำพยานไปแล้วเจ็ดปาก
ผู้บาดเจ็บและพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
และแจ้งข้อหาผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็ได้ติดต่อผู้รับเหมาก่อสร้างมาให้ปากคำแล้วแต่ว่า
เจ้าตัวยังต้องเร่งกู้ซากสะพานและยังไม่ได้คุยกันเรื่องเยียวยาค่ะ
เบื้องต้นมีรถยนต์เสียหายสองคัน
เลื่อนย้ายออกมาได้แล้วหนึ่งคันนะคะ
ผู้บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแปดคน
อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วสี่คน

ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ